พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงฟื้นฟูการเสด็จพระราชดำเนินทางน้ำนะคะ
ที่เคยว่างเว้นไปให้กลับคืนมาอีกครั้ง
ซึ่งพระองค์ได้ประทับเรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันรัชกาลที่เก้า

เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศล

ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
เรือพระที่นั่งนารายทรงสุบันรัชกาลที่เก้า
ที่ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ
ถือเป็นเรือพระราชพิธีที่กองทัพเรือ
จัดสร้างถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดช
เนื่องในวโรกาสครบรอบ ห้าสิบ ปี
แห่งการครองสิริราชสมบัติ
รูปแบบของเรือมีขนาดความกว้าง สามเมตรยี่สิบ ยาว สี่สิบสี่ เมตรครึ่ง
ทำจากไม้สักทองลงรักปิดทองประดับกระจก
มีมงกุฎยอดชัยประทับยืนอยู่บนหลังพญาครุฑ
ลวดลายศิลปะในยุคสมัยปัจจุบัน
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทรงให้ความสำคัญด้านวัฒนธรรมไทย
โดยเมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จขึ้นครองราชได้ไม่กี่ปี
เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนธเรือพระราชพิธี
ในขบวนพยุหยาตราชนละมากที่อยู่ในโรงเก็บเรือ
ซึ่งในขณะนั้นเรือพระราชพิธีหลายลำชำรุดสุดโทรมไปมาก
และบางส่วนถูกทำลายในสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
พระองค์จึงมีพระราชดำริให้กองทัพเรือซ่อมบำรุงรักษาให้อยู่ในสภาพที่ดีขึ้น
เพราะทรงเล็งเห็นว่าเรือพระราชพิธีเปรียบเสมือนวัฒนธรรมไทยตั้งแต่สมัยอดีต
พระมหากษัตริย์ทุกพระองค์จะเสด็จพระราชดำเนินไปทางน้ำ
หรือพยุหยาตราทางชลมาก
ไม่ว่าจะเป็นการทรงถวายผ้าพระกฐินหรือทรงรบกับข้าศึกก็จะใช้ขบวนทัพเรือเป็นส่วนใหญ่
ท่านจึงมีพระราชดำรินะครับในการฟื้นฟู ซ่อมทำเรือพระราชพิธีให้ ขึ้นมาใหม่
โดย ท่านทรงตรัสว่า กำลังพลฝีพายเนี่ยใช้ กำลังฐานเรือ
เสื้อผ้าอาภรณ์หรือเครื่องแต่งกายต่างๆเนี่ย

จัดทำครั้งเดียว แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้อย่างต่อเนื่องต่อไปนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อย พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้มีพระราชกระแส
ให้จัดขบวนเรือพระราชพิธีเป็นครั้งแรก เพื่ออัญเชิญพระพุทธรูป พระไตรปิฎก และพระสงฆ์
ในการเสด็จพระราชดำเนินไปทรงถวายผ้าพระกฐิน อย่างวัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร

กองทัพเรือจึงจัดทำโครงการต่อเรือพระที่นั่งถวายเป็นเรือประจำรัชกาล
เพื่อเฉลิมพระเกียรติและสนองพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงฟื้นฟูพระราชพิธีนี้ขึ้นมาอีกครั้ง
ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า พระองค์ได้ประทับเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่ เก้า เป็นครั้งแรก
เพื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน
ท่ามกลางขบวนเรือร่วมในพระราชพิธีจำนวนมากถึง
ทานอนุญาต ให้มีการ จัดขบวนเรือ
นะครับพระยาตราทางชลมาศถวายพระพระกฐินณ วัดอรุณราชวราราม
โดย พระองค์ท่านก็ได้เสด็จ นะครับ ลงเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณ
ซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งหลักในคราวนั้นด้วย นะครับ
ก็ถือว่าเป็น พระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดไม่ได้ที่ คนไทย
แล้วก็กองทัพเรือ ระลึกในพระมหากรุณาธิคุณนั้น

และถือเป็นมรดกล้ำค่าทางวัฒนธรรมที่ยังคงหลงเหลืออยู่เพียงแห่งเดียวในโลก
นำมาซึ่งความภาคภูมิใจของคนไทยทุกคน
ล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้